เดี๋ยวดิฉันจะเชิญหมอธรรมหรือพรามมาเรียกขวัญให้กับคุณผู้ชมใจเย็น
หลายคนอาจจะเคยเห็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในแบบพิธีไทยนะคะ
แต่นี่เป็นพิธีแบบโบร่ำโบราณของชาวอีสานที่ทำกันมาเนิ่นนาน
เขามีขบวนการทำอย่างไรกันบ้างนะไปดูกันเลยจ้า

ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าขบวนขันหมากจะมาขอสาวนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการทำอะไรบ้างคะเนี่ยค่ะ
เหมือนหอบพวกเครื่องขันหมากต่างนานามา
แต่ดูไปดีแล้วนะคะมันไม่ใช่สิ

มันมีหมอนงานบวชหรือเปล่าคะมันจะเป็นอย่างนั้นมีร่มใช่ไหมคะมีภาพเป็นภาพพระพุทธรูป
มีภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่างนานามากันหมดเลย
ตั้งเป็นขบวนแห่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะนี่คือขบวนแห่จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ
ไปถึงแล้วค่ะจะต้องมีคนมายืนดัก
ดักรอเนี่ยค่ะเหมือนว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ต้องสอบถามก่อนว่ามาทำไมจะไปไหน
คนที่แห่ขบวนมาเนี่ยก็ต้องบอกให้คำมั่นสัญญาว่า
จะมาเข้าบ้านใหม่พอเข้าบ้านแล้วเนี่ย
ก็จะทำแต่ความดีอยู่ในศีลในธรรม
พอตกลงรับปากกันเรียบร้อยแล้ว
คนที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะคะก็จะอนุญาตให้เข้าบ้านได้ ค่ะ
เหมือนประมาณว่าเป็นการผ่านด่านประตูเงินประตูทองยังไงอย่างนั้น
เนี่ยน้องหนูก็เข้ามากัน

น้องเขาทาค่ะคุณแม่ทาให้นะคะ
พอเข้าบ้านไปแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ
ไม่ได้หันมายิ้มให้กล้องโบกมือแบบนี้
ต้องเดินวนรอบบ้านสี่ด้าน

ก็นำข้าวของเครื่องใช้ต่างเข้าไปไว้ในห้องนอน
แล้วพระพรามหรือหมอธรรมก็จะประกอบพิธีกรรมก็คือ

เป็นการประกอบพิธีเหมือนกับว่า
นอนที่บ้านหลังนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว
สมมุติว่านอนข้ามคืนจนถึงเช้า

จะต้องมีคนที่อยู่ในพิธีค่ะ

นี่อีกสักรอบอีกสักรอบไหม

เป็นเหมือนว่าจำลองร่างไก่มาเลยทีเดียว
ก็คือสมมุติขึ้นมาว่าไก่คันแล้วเช้าแล้วนะปลุกให้พ่อพรามตื่น
พอตื่นมาก็จะประพรมน้ำล้างหน้า
ให้เจ้าของบ้านถามพรามว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเช้า
เมื่อคืนหลับฝันดีสบายดีนะ
ถ้าหากว่าพรามเนี่ยตอบว่าฝันดีมีความสุข
ก็แปลว่าบ้านนี้ก็จะร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
หลังจากนั้นนะคะพรามก็จะมอบเงินมอบทองให้กับเจ้าของบ้าน
ผูกข้อต่อแขนเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้าน
อยู่ยั่งยืนนานอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขไปจนถึงลูกหลานที่มาร่วมพิธี
ก็ถือว่าเสร็จพิธีเป็นการเรียบร้อย
เคยเห็นเหมือนกันนะกับพิธีกรรมในการขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณ
ใช่ค่ะปกติแล้วสมัยโบราณที่เรารู้กันดีก็จะมีการแบบหอบเงินหอบทองใช่ไหม
เป็นหาบมาใช่ไหมคะแล้วก็มีพวกเครื่องครัวอย่างพวกกะปิหอมกระเทียม
ข้าวสารที่เขาบอกข้าวสารเต็มถังน้ำเต็มขวดพริกแห้งอะไรอย่างนี้
เพื่อความเป็นมงคล ใช่แล้วก็พวกของหวานทองต่างทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้
คือเราก็จะเคยเห็นประเพณีแค่ประมาณนี้ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นพิธีกรรม ค่ะ
ให้เห็นเลยกระบวนการจะเป็นยังไงบ้างมีใครมาประกอบพิธีกรรมอะไรนะคะ
ถือว่าเป็นความเชื่อทำให้มันเกิดความสิริมงคลให้เกิดความสบายใจ
คนอยู่บ้านก็จะร่มเย็นเป็นสุขไปทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปนะคะ